ไปดูคนนี้บ้างหนุ่มใหญ่ดวงเห็ง
มาแก้บนทีไม่ได้แก้หลักร้อย
จัดไปหลักหมื่นกับการแก้บนไข่เค็ม

นั่นมันตัวเลขที่เป็นทะเบียนรถที่มานะไง

คันนี้มา โอ้โหแล้วไข่เค็มด้วยไข่ต้มด้วย

เอางี้ครับที่วัดป้อมรามันตะบนสวนพริก
อำเภอพระนครศรียุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

มาทำบุญไหว้พระขอพรกับพระครูเกษมจันทวิมลหรือ
พระอาจารย์แดเกจิชื่อดังของเมืองกรุงเก่านี่แหละ

เขาบอกว่านี่คือเจ้าของฉายานิ้วมหามงคล
นอกจากนี้ยังไปขอพรกับพ่อปู่ชูชกอีกต่างหาก

คนดวงเฮงก็คือนายมาโนธเขาแก้วมาพร้อมกับอะไร

ซึ่งเป็นชาวจังหวัดอายุทยานี่แหละ
ก็ขนไข่ไก่มาแก้บนกับพ่อปู่ชูชก
อย่างที่ผมบอกไข่ต้มไข่เค็มรวม
รวมกันนะเป็นหมื่นฟอง

และที่เห็นเราเบลอเอาไว้ก่อนเครื่องดื่มมีฟอง

เหรอ ล้างแก้วไม่สะอาดเหรอ มาจับจับ

คุณก็คอแห้งนะคุณอะ เอา
คุณผู้ชมครับเรื่องของเรื่องเขามาถวายแก้บนกับพ่อปู่ชูชก
แล้วก็ถวายเพลงกับพระครูเกษมจันทวิมลพระอาจารย์แดง
ตามที่พูดเอาไว้เพราะว่าเขาประสบความสำเร็จ
ตามที่ขอกับพ่อปู่ชูชก
ดูอีกแล้วเซ็นเซอร์ไปก่อนนะ เยอะมากแสดงว่าโชคใหญ่จริงนะ
ของไหว้ครับที่มาถวายในงานนี้เยอะแยะมากมาย
แล้วก็มาแจกจ่ายให้กับประชาชนทั่วไปด้วยนะ
นายมาโนธเขาบอกว่าเป็นสิทธิ์ที่เคารพนับถือและศรัทธาพระอาจารย์แดงอยู่แล้ว
เดินทางมากราบไหว้ที่นี่เป็นประจำ
และมีความเชื่อความศรัทธาในพ่อปู่ชูชกวัดป้อมรามันแห่งนี้ด้วย
สำคัญนะทุกครั้งที่มาขออะไรก็ประสบความสำเร็จตามนั้นเลย
เอางี้ละกันไหนงานนี้ก็มาแล้วจัดใหญ่ด้วยการแก้บนชุดใหญ่
แล้วก็ก็ขอนี่กราบไหว้ยกมือไหว้ก่อนนะ
แล้วไปจับเลขจากไข่ที่นำมาแก้บนนั่นแน่
นี่ดูต้องจับเบานะ

มันจะแตกร้าว โอ้อย่าไปจับแรง
เดี๋ยวจุกเอานี่นี่นี่โอ้ย ไปไงเฮ้ย มีเขียนไว้ คือเขาเขียนลำดับเลขของไข่เอาไว้เหรอ ว่ากี่ฟองแล้ว เขาก็เขียนเอาไว้
นับถูกไง เออก็เขียนเอาไว้อะ เออไม่กล้าอ่านหรอกถ้าอ่านก็อ่านเป็นออ่างแล้วกัน อุ่นอีอุ่นอี แล้วใครต้องเขียนเบอร์ศูนย์ไว้ด้วยเหรอ งงเหมือนกันเนาะ พอพอพออะดูว่ากันไปเรื่องของความเชื่อการแก้บน ครับ